ความเคลื่อนไหวทางการเมืองเราก็ต้องติดตามกันนะครับ
เพราะว่ามันมีประเด็นเรื่องของงูเห่าส้ม
รวมถึงวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับ

แม้ว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะไม่ได้เข้าร่วม

เนื่องจากว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปที่ญี่ปุ่นไปพร้อมกับภริยานะคะ
เพื่อที่จะไปร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษของสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งญี่ปุ่น

ใช่ค่ะเป็นพลเอกประวิทย์นั่นเอง
ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจที่ควรติดตามอยู่นะคะคุณผู้ชม
อย่างวาระที่น่าสนใจเนี่ยก็คือการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยจะเสนอมาตรการในการรับมือภัยแล้งที่มีรูปแบบความชัดเจน
สามารถป้องกันผลกระทบให้แก่พื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำได้
เพราะว่าอยากดึงให้คนเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการเพิ่ม แล้วก็จะขยายเวลาสิ้นสุดโครงการเนี่ยไปจนถึงสิ้นปี แต่ทีนี้ก่อนการประชุมเนี่ยนะคะพลเอกประวิตรบอกว่าวาระเนี้ย อาจจะยังไม่เข้าสู่การประชุมนะ จะต้องรอให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยกลับ
พิจารณาเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่มีการคุยถึงเรื่องชิมช็อปใช้
เหรอฮะแล้วจะประกาศใช้ทันตุลาคมไหม
ก็นั่นน่ะสิเพราะว่าเห็นบอกว่าจะเริ่มให้ลงทะเบียนกัน
คือเริ่มวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใช่ไหม
มีทั้งหมด สี่ วัน อันนี้พูดถึงชิมช็อปใช้อย่างร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
แล้วยังมีเรื่องโครงการวันธรรมดาราคาช็อกโลกอีก
ก็ไหนว่าชิมช็อปใช้เฟสสองจะเริ่มต้นตุลาคมปลายเดือนนี้ไง
ถ้าไม่ประชุมคอรมอลวันนี้เข้าสัปดาห์หน้าแล้วจะทันกันไหม

เพราะว่าผลเอกประยุทธ์ไม่อยู่นะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่ง
กรณีที่นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็บอกนะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเรื่องชิมช็อปใช้
บอกว่าได้รับรายงานแล้วเรื่องที่มีร้านค้าฉวยโอกาส
หักค่าหัวคิวในโครงการชิมช็อปใช้เฟสแรกเนี่ย
ส่วนประเด็นทางการเมืองอีกหนึ่งเรื่อง
เรื่องของสอสออนาคตใหม่ที่มีการโหวตสวนกับทางพักนะครับ
นั่นก็คือนางสาวกวินหน้าตาคีสสชมบุรีพักอนาคตใหม่
ที่เมื่อวานออกมาตั้งโต๊ะแถลงแล้วก็น้ำตาไหล
เมื่อพูดถึงการทำหน้าที่และการอยู่กับพักอนาคตใหม่นะครับ
วันนี้นะครับทางผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ไปพบเจอกับ
นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แต่ที่ผู้สักข่าวไปจ่อไมค์ถาม
เพราะว่าท่านอยู่ในฐานะเลขาธิการภักดิ์พลังประชารัฐ
ก็ต้องถามแหละครับว่าก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับสอสอพักอื่น

ในการทาบทามให้ย้ายพักมาอยู่พักพลังประชาบรัฐหรือไม่
นายสนทิรัฐตอบว่าอย่างไร
และอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็ถามว่าตอนนี้นะฮะ
นางสาวกวินนาฏสสของพักอนาคตใหม่เนี่ย
เขาก็โดนอนาคตใหม่ตรวจสอบอยู่
แล้วถ้าเขาอยู่อนาคตใหม่ไม่ได้
พลังประชารัฐจะอ้าแขนรับหรือเปล่า
ฟังเสียงของนายสนธิรัตน์ในการตอบคำถามผู้สื่อข่าวกันนะครับ คือเรื่องนั้นคงไม่ทราบว่าเป็นอย่างไรนะครับ คือสสรู้จักกันหมดอยู่แล้วนะฮะมีการพูดคุยกันบ้าง
พูดเล่นกันบ้างหรือเปล่าไม่ทราบนะครับในส่วนของพรรคยังไม่มีเรื่องนี้นะครับ ถ้าย้ายมาจริงพลังประชารัฐมีเสียงเพิ่มเป็นเรื่องดีไหมฮะ เออยังไม่ไม่ไม่มีเรื่องนี้ในการพูดคุยกันณขนาดนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าหากนางสาวกวินนาถูกขับออกจากพรรคอนาคต
ใหม่ในพลังประชารัฐยินดีต้อนรับหรือไม่
สนทิรัฐบอกว่าก็คงยังไม่ถึงขั้นนั้น
ตนคิดว่าคงเป็นเรื่องภายในของพักของเขาก่อน
แต่ละพักก็ต้องไปบริหารจัดการกันต่อเองนะครับ
ส่วนที่ตอบคำถามเมื่อกี้คือเรื่องของการอ้าแขนลับคือ
ยังไม่มีนโยบายในเรื่องนี้
อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของการเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะคะเรื่องนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยบอกว่ากระทรวงมหาดไทยเองก็จะทำตาม
อำนาจหน้าที่จะดูแลการเลือกตั้ง แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยนะคะครับ